คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
เรื่องของอาหารทะเลจากระยองเนี่ยนะครับ
เพราะว่าปรากฏว่ามีคนเขาไปซื้อปลาจาระเม็ด
จากตลาดที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง

เอาไปทำถวายพระในวันมาคบูชาเมื่อวานนี้
ปรากฏนะพอเอาปลาจาเม็ดแช่แข็งแล้ว

สังเกตที่เหงือกของมันเอาเหงือกมีสีดำคล้ำ
เอาขึ้นมาดมนิดนึงมันมีกลิ่นฉุนฮะ

ใช้กล้องมือถือถ่ายบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็เฉือนดูไอ้แคะไอ้ดำจากเหงือกของปลาออกมา

แช่ตู้เย็นไว้ให้เจ้าหน้าที่เอาไปพิสูจน์ทั้งตัวเลย

คุณลุงท่านนี้แหละฮะคือคุณลุงนพดลแสงวิไลชาวบ้านในจังหวัดระยอง
คุณลุงบอกว่าไปซื้อปลาจาระเม็ดจากตลาดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ผมพบความผิดปกติเพราะเวลาดูเหงือกปลามันต้องแดงหน่อย
ใช่เหงือกยิ่งแดงมันก็ยิ่งสด
แต่อันนี้มันเหงือกดำคล้ำอย่างเดียวไม่พอนะคุณ

เออนะครับฟังเสียงของคุณลุงนพดลหน่อยฮะ
ถ้าปลามันเก่านิดนึงมันจะออกสีคล้ำ
มันไม่ดำเหมือนกับที่ที่เห็นไปในวันนี้นะครับ

มันไม่มีกลิ่นนะฮะแต่มันจะมีคล้ายคราบน้ำมันเยิ้ม
เป็นมันมันอยู่ที่ที่ภาชนะที่ที่เอาออกมานะครับ
เราคิดว่ามันกินน้ำมันเข้าไปหรือไง?
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันมาจากไหน
แต่เป็นปลาพวกนี้มันจะอยู่น้ำลึกซะมากกว่า
ไม่ใช่ป่าชายฝั่ง

และอย่างที่คุณลุงนพดลบอกว่าไปซื้อมาจากตลาดแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอแกลงทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถาม
แม่ค้าขายปลาที่ตลาดแห่งนี้แหละครับ
แม่ค้าบอกว่าปลาจาระเม็ดตัวดังกล่าว
คือรับต่อมาจากตลาดปลาเทศบาลนครประยอง

ก่อนจะนำมาขายในตลาดนัดหมู่บ้าน

ไปทำบุญที่วัดในวันมาคบูชานะครับ

ประกอบการประมงในจังหวัดระยองก็ยังไม่กล้าฟันทงนะ
บอกว่าปลาจาระเม็ดเป็นปลาที่หากินในทะเลน้ำลึกอยู่ห่างจากชายฝั่ง
อกจากนี้ปกติแล้วเมื่อฝูงปลามันได้รับกลิ่นเหม็น
มันจะไหว้หนีทันที มันคงไม่มากินน้ำมันอย่างแน่นอนนะครับ อืม ค่ะ
แล้วก็ยังยืนยันว่าปลาปกติแล้วเหงือกจะแดง
หากเป็นแช่เย็นเหงือกก็จะมีสีคล้ำขึ้น
แต่อย่างไรก็ตามมันคงไม่คล้ำถึงขนาดดำแบบนี้นะครับ
นี่เปรียบเทียบให้ดูเลยเหงือกแดงกับเหงือกดำนะฮะ
ด้านประมงพื้นบ้านของหาดแม่ลำพึงประมงพื้นบ้านบางกระเชอ
เราก็ไปถามเหมือนกันประมงพื้นบ้านบอกว่าพฤติกรรมของปลาจาระเม็ด
อย่างที่บอกไปออกหากินในทะเลลึกห่างชายฝั่งประมาณถึงสามสิบไมล์ทะเล
กรณีที่พบคราบสีดำที่เหงือก อาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็ไม่รู้
ว่ามันกินคราบน้ำมันหรือเปล่า แต่ว่าพี่ๆชาวประมงบางคนบอกว่า ค่ะ
นักวิชาการประมงนะครับก็คือนายปติญญาศรีสำราน นักวิชาการประมง
ปฏิบัติหน้าที่ที่เดินทางมารับซากปลาจาระเม็ดเหงือกดำ
จากคุณลุงนพดลเพื่อจะเอาไปตรวจสอบ
นายปฏิญาบอกว่าจากนี้ไป
จะต้องนำเหงือกของปลาจาระเม็ด
กลับไปตรวจสอบในห้องแล็บห้องทดลองของศูนย์วิจัย

มาให้ตรวจกันเยอะมากเป็นพิเศษเลยนะครับ
บางชิ้นก็ต้องส่งตรวจไปที่กรุงเทพ
เพราะต้องใช้ห้องแล็บที่มีคุณภาพสูงนะฮะ
พวกสารโลหะหนักแล้วก็สารปิโตรเลียมไฮโดรคาร์บอนนะครับ
ว่ามีปนเปื้อนมากน้อยแค่ไหนเกินเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่า

ตอนนี้ตัวอย่างมันเยอะครับยังบอกไม่ได้แต่ทำให้เร็วที่สุดนะครับ

ส่วนถ้าในภาพรวมต้องพูดคุยกับประมงจังหวัดระยอง

ขอประชาชนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกเกี่ยวกับการรับประทานอาหารทะเล
เพราะทางประมงจังหวัดระยองได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบร้านขายอาหารทะเลสด
ร่วมกับทางสาธารณสุขจังหวัดระยองทุกวัน
โดยสุ่มตรวจตัวอย่างอาหารทะเลทุกตลาดของระยองเลยนะ

อาหารทะเลยังคงรับประทานได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับ